ธรรมเนียมของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเป็นประจำทุกปีเลยนะ
คุณผู้ชมคะเขาจะมีการจัดพิธีบวงสวงทั้งตอนเปิดแล้วก็ตอนปิด
ฤดูการแสดงค่ะแล้วต้องบอกไว้ก่อนเลยว่างานบวงสวงเนี่ย
เขามีตัวเลขมงคลมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นำทีมลูกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำพิธีบวงสวง
ปิดฤดูการแสดงที่บ้านของตัวเองนี่แหละค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดบ้านแพง
เสริมความเป็นสิริมงคลแก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าระหว่างที่บอสโจไลฟ์ให้เหล่าแฟนคลับหมอลำได้ร่วมพิธีงานบุญ
เขาก็พากันถามว่าบอสบอสมีเลขมงคลมาฝากไหมเนาะ
นอกจากเลขที่บ้านของบอสแล้วเนี่ยมีอีกไหม
งวดที่แล้วว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
บอสเนี่ยไปทำบุญวันเกิดอะยังไงคะ
เกิดอะไรขึ้นระหว่างพิธีเห็นป่ะเห็นป่ะ
ดิฉันตกใจสีปากอาจารย์ มีขาวติดใช่ไหมที่ปากใช่ไหม
เขากำลังทำพิธีบวงสวงอยู่นะคะแต่ว่า
รายละเอียดของเหตุการณ์นี้ค่อยไล่กันไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เล่าถึงเรื่องตัวเลขก่อนงวดที่แล้วเนี่ยนะบอสเนี่ย
ไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดที่วัดหัวลำโพงแล้วก็ทำการล้วงหายให้โชคแฟนคลับมาแล้วจำได้ไหม
งวดนี้ค่ะวันนี้เพื่อจะให้โชคแฟนคลับอีกก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
เพราะว่าทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โพสต์เลขปลายประทัดที่มีการจุดในงานเรียบร้อย
นั่นก็คือนี่ค่ะหกห้าเก้าและแปดเก้าแปดเก้าเนี่ย
เหมือนเป็นเลขซ้ำนะถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะ
ดูเหมือนว่าในพิธีของบอสโจเนี่ยมีเลขหกทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวเย็นเนี้ยเรามาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเลขที่ออกจะเป็นหกห้าเก้า
หรือแปดเก้าหรือไม่นะ พูดถึงหัวหน้าวงไปแล้ว
มาพูดถึงพระเอกของวงกันบ้างหนุ่มวัดศิวดลถือเลิกงามยามดีเมื่อเช้านี้ค่ะ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หลายคนอยากรู้เลยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ
มาจากบ้านเลขที่ห้าศูนย์เก้าทับแปดอืม
เลขสวยอยู่นะเห็นไหมด้านหลังอะ ห้าศูนย์เก้าทับแปดเออเอาสิ
ใช่ค่ะซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการทั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงแฟนค
เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะซึ่งเหล่าแฟนคลับที่ไม่ได้ไป
เขาบอกว่าอุ้ยมาแน่งวดนี้เลขที่บ้านมาแน่จัดสิคะ
รออะไรเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันเนาะ อ่าค่ะไปต่อค่ะ ใช่ค่ะ
ไปกันที่เจ้าเก่าเจ้าประจำของเราแม่ฮาย ต้องบอกว่าเป็นวันที่
เฝ้ารอของแฟนคลับเสี่ยงโชคทุกคนนะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ว่าพี่ฮายเนี่ยเขาจะมีเลขมงคลอะไรมาฝากหรือเปล่า
และเมื่อคืนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังมีตัวเลขมาฝากด้วย
เป็นเลขอะไรไปส่องพร้อมกันเลยจ้า

ไม่ออกเลขสามตัวหน้าก็ออกสามตัวท้าย
ถ้าไม่ออกสามตัวท้ายก็อาจจะออกสามตัวบน

โอ้โหเป็นยังไงล่ะแม่เขาก็มีความหวังเจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่งอะไรอะ
หกหนึ่งเจ็ดหรือหกหนึ่งเจ็ด เออเจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่ง

แม่ฮายเมื่อวานเหมือนแบบแว๊บไปออกรายการอะไรสักอย่าง
แกบอกว่าอะไรป่ะฉันลงทุนไปสามแสน
ฉันได้กลับมาให้แสนเดียว

ลูกทุ่งสาวคนสวยดอกแคร์ท็อปไลน์
บอกเลยว่าเธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสายหมู่
ที่ไหนว่าเด็ดที่ไหนว่าดังว่าปังเธอไปหมดเลย
ล่าสุดขอตามรอยดาราสาววุ้นเส้นวิธิภา
บอกเลยปีนี้เธอดังมากจับตาคุณวุ้นเส้นดี
คุณวุ้นเส้นเนี่ยเขาไปไหว้ขอพรพระแม่รักษมีที่วัดไผ่เงิน

เธอก็ขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีต่อไปเลยด้วยละกัน
ดูแล้วกันลุ้นแล้วกันว่าเธอจะได้เลขอะไรนะคะ

เลขหนึ่งและเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าจะเข้าเป้ามาหลายงวดแล้ว

เลขวันเกิดฉันนะฉันตามทุกงวดนะ

และขอล้วงลูกปิงปองจากไอ้ไข่อีกด้วย

มีเลขเจ็ดทั้งคู่เลยคุณผู้ชมค่ะ

มีลุ้นเหมือนกันนะคะเออเนาะ

นักแต่งเพลงสาวหล่อพี่เจี๊ยบนิสาค่ะ
ที่โพสต์เอาใจแฟนคลับนักเสี่ยงโชค

คุณผู้ชมขวัญมองไม่ผิดใช่ไหม

มาทำนี่เลยค่ะตรงกระจกรถ

ออกแท้ออกแน่

สองขอไข่ขอไข่
สาม ห้า ศูนย์ ค่ะ

ดิฉันอยากเห็นมากกว่าเลขที่บ้านเขาคืออะไรไหม
แม่นกอยากเห็นไอ้ตัวแม่นก

หลังคงหลังคามีกว้างไม่ไป

เลขสวยสามตัวจำง่ายซะด้วย

จากการที่เจ้าตัวตั้งใจทำบุญลงศพ
ซื้อโรงศพมาหนึ่งโลงค่ะบริจาค
แล้วก็บอกว่าที่เอาตัวเลขมาฝากนี่นะคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยพาไปส่องเลขตรงฝาโลงไงเห็นไหม

พี่ปูก็บอกอีกด้วยว่าเห็นแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นโชคดีสำหรับทุกคนนะคะ

พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยตอนแรกเนี่ยโฟกัสอยู่กับเมนูที่เจ้าตัวทานนะ
แต่พออ่านแคปชั่นแล้วล่ะจ้ะรีบจดและจำนำไปใช้ทันที
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่ามาเด้อมากินยำขนมจีนนำกันเด้อพี่น้องนะฮะ
กรกฎาคมนี้พี่มนต์สิทธิ์เขาชอบเลขอันนี้เลขที่เขาชอบนะเขาบอกมา
ชอบเลขเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามเก้าอย่างนี้ก็ชอบหนึ่งหกเก้าก็สวยพี่มนต์สิทธิ์บอกเก้าหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์
แวะวนเนี่ยเอามันมาให้หมดแล้วกันนะคะ
แต่ว่าวันก่อนจำได้นะที่แกบอกว่าแกชอบ๑หกเก้าแล้วก็๑หกแปด
มาวันนี้เลขเปลี่ยนอีกแล้ว เอาแล้วเหรอ
คือจะบอกว่าแต่ละวันที่แกโพสต์เนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครตามพี่มนต์สิทธิ์ก็ขอให้ตามแบบว่ามีสติแล้ว
อย่าซื้อหมดนะคะคุณผู้ชมขออีกหนึ่งบ้านได้ไหม
ได้ไปที่บ้านพี่หนูเล็กดีกว่า
ขอดูละกันคุณผู้ชมนี่เป็นการเปิดแชทมาให้เราดูนะคะ
อันนี้ไม่ใช่แบบว่ามาแฉใครนะคะเป็นเรื่องของตัวเลขคุณผู้ชมค่ะ
น้องบ้านเลขที่น้องสองเก้าทับห้านะครับวันนี้เบอร์ออกซื้อเบอร์ไว้มั่งนะ
เบอร์นี้ภาษาใต้เวลาซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรคนใต้เรียกซื้อเบอร์

แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเซลล์ขายบ้านพี่หนูเล็กเขาซื้อบ้านหลังใหม่

นี่ไงคุณผู้ชมค่ะแล้วรอลุ้นดูแล้วกันนะว่าบ้านเลขที่แกบ้านอะไร สองเก้า